เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เยอะเลยค่ะ
เขาบอกว่าเขาไปจอดรถจักรยานยนต์

ปรากฏว่าตำรวจจราจรสพหัดใหญ่มาล็อกล้อ
แต่เขาเนี่ยบอกว่าขอเถอะจะให้จ่ายค่าปรับก็ได้
เขาจะต้องเอาเครื่องออกซิเจนไปให้คุณแม่เขา

แต่ตำรวจจราจรบอกว่าไม่ได้
จะต้องไปจ่ายค่าปรับที่โรงพักเท่านั้น
เขาก็พยายามเจรจากับตำรวจจราจรอยู่ตั้งนาน
สุดท้ายเขาเอาเครื่องออกซิเจนไปให้แม่ไม่ทัน

ใช่แล้วแม่เสียชีวิตนะคะ
ตอน สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีเมื่อห้ามกราคมที่ผ่านมา

ตำรวจก็รักษากฎหมายดีมาก

คงมีความสุขกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้

แสดงความคิดเห็นกันเยอะมากจริงนะ
ค่าปรับเนี่ยห้าร้อยเนี่ย

ถึงจะปลดให้ก็ไปเอาเครื่องออกซิเจนให้แม่ไม่ทัน
เราให้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเรา

โพสต์คือนายสมชายเพชรชุม

ไม่อยากจะให้สัมภาษณ์เรื่องนี้แล้ว
บอกว่าไม่อยากจะต่อความยาวสาวความยืด

แต่ต้องมาชี้แจงเพราะสิ่งที่เขาเจอเนี่ย

หลังจากที่แม่ออกจากโรงพยาบาล

ความดันแล้วก็เป็นนิ้วเรื้อรัง

เป็นเครื่องช่วยหายใจอย่างต่อเนื่อง

เตรียมออกซิเจนเอาไว้เพียงพอแล้ว

ว่าออกซิเจนใกล้หมด
ก็เลยต้องขับรถวนไปหาออกซิเจน

ไปเจอร้านที่อยู่ใกล้กับโรงพยาบาล
แต่มันไม่มีที่จอดรถจริงมีที่ว่างตรงที่จอดรถจักรยานยนต์
ตอนนั้นมันมีที่อยู่ก็เลยรีบจอดเพราะว่าต้องรีบเอาออกซิเจนไปให้แม่
พอออกมาปุ๊บตำรวจล็อกล้อไปแล้วค่ะ
ตัวนายสมชายบอกว่าก็พยายามมองหานะคะว่าตำรวจที่ล็อกล้ออยู่ตรงไหน
เจ้าของร้านเห็นว่าตัวเองเดือดร้อนเพราะว่าต้องรีบไปช่วยแม่
เจ้าของร้านก็เลยรีบโทรศัพท์หาตำรวจให้ก็โทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งอะค่ะ
แต่พอดีตำรวจที่ล็อกล้อมาพอดีมาปลดล็อกล้อล็อกล้อให้กับรถคันอื่น
นายสมชายบอกว่าก็พยายามไปคุยกับตำรวจคนนั้นนะคะแต่เขาไม่ยอมฟังค่ะ
แม้จะพยายามบอกแล้วว่าจะต้องรีบเอาออกซิเจนไปให้แม่นะ
แล้วเดี๋ยวจะรีบจ่ายค่าปรับให้ตำรวจไม่ฟัง
ตำรวจทำเสียงไม่ดีใส่เขาด้วยเหมือนกับขึ้นเสียงแบบไม่พอใจ
มาต่อว่าว่าทำไมต้องโทรศัพท์ไปโวยวายกับตำรวจกลางหนึ่งเก้า
ซึ่งนายสมชายบอกว่าไม่ใช่แบบนั้นตอนนั้นพูดยังไง
ตำรวจจราจรที่ล็อกล้อเขาไม่ฟังเลยบอกแค่ว่าคุณต้องไปโรงพัก
คุณต้องไปจ่ายค่าปรับที่โรงพักก็เลยต้องไปค่ะ
สุดท้ายก็เลยเอาออกซิเจนไปให้แม่ไม่ทันและแม่เสียชีวิตนะคะ
รถเพื่อเอาตังค์จ่ายแล้วก็จะเอาออกซิเจนขึ้นรถ ผมว่าไม่เกินยี่สิบนาที ครับ ล็อกเลย ผมบอกที่อ้าวล็อกแล้ว ผมบอกขอเปิดล็อกก่อนเดี๋ยวผมก็มาจ่ายไปสั่งผมก็ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
มันบอกไม่ต้องพูด อ่าคุณทำผิดไหมที่คุณมาจอด
คุณเป็นไหมนี่คุณมาจอดที่ห้ามจอดผมว่าผมผิดครับ

ผมยังไม่พูดอะไรเลยมันบอกเอาแล้วโทรหนึ่งเก้าหนึ่งอะไรบ้าง
ผมไม่ได้โทรครับ เจ้าของร้านก็เป็นคนโทร
ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้หน่อย ทีนี้ก็บอกว่า

ยังไงเขาก็ไม่ยอมปลดให้เราหรอกพี่ครับเขาก็รู้ว่าลำบาก
เขาคิดว่าเป็นข้อแก้ตัวของผมด้วย
และอีกอย่างเขาอารมณ์เสียมาจากการที่

เราไปคุยกับทางตำรวจมาให้ด้วยนะคะ

ทีนี้ค่ะนายสมชายเจ้าของโพสต์บอกว่า
เขาก็รู้แหละว่าเขาจอดรถผิดที่

เขาก็คุยกับตำรวจแล้วว่ายินดีจ่ายค่าปรับให้

คือแม่ป่วยหนักขอเอาออกซิเจนไปให้แม่ก่อน
แล้วจ่ายค่าปรับให้แน่นอน
แต่ตำรวจกลับไม่มีวิจารณญาณในการทำหน้าที่
เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเขาว่าจะหนีได้ยังไง
ใบสั่งก็มีใบสั่งก็ให้มาสิเขาไปจ่ายแน่
เขาบอกว่าอยากจะให้ฟังเหตุผลกันบ้างค่ะ
เข้าใจว่าปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
แต่บางทีก็ต้องคำนึงถึงหลักมนุษยธรรมด้วย
ที่พี่โพสต์พี่อยากเน้นนิดเดียวว่า น่าจะใช้ดุลพินิจบ้างในบางกรณีอะ และพี่เห็นว่าเป็นวันหยุดด้วยวันนั้นอะ ไม่อะ ไม่ได้ปล่อยให้เราชี้แจงไม่ได้อะไรเลย ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับทางตำรวจมาให้ด้วยนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทนฤทธิเครือเนศสารวัตรจราจรสพหัดใหญ่
ก็บอกว่าพื้นที่โดยรอบโรงพยาบาลหัดใหญ่
มันมีปัญหาเรื่องของการจอดรถมากค่ะ
ก็เลยจำเป็นต้องบังคับใช้กฎหมาย
ด้วยการบังคับล้อหรือว่าล็อกล้อค่ะ
กับรถที่ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร
เพื่อให้ทุกคนได้ใช้ถนนอย่างเท่าเทียมกัน
กรณีนี้ตำรวจเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่นายสมชายบอก

แต่ทางสารวัตรจราจรสภ.หัดใหญ่บอกว่า

ว่าตำรวจจราจรนายดังกล่าวเนี่ยใช้ถ้อยคำพูดจาไม่เหมาะสมจริงหรือเปล่า
ก็มีการเรียกมาพูดคุยว่าหลังจากนี้ต้องพูดจาให้เหมาะสม
และให้มีดุลยพินิษฐ์ในการพิจารณาให้บริการกับประชาชนด้วย
มีกรณีลักษณะแบบนี้หรือคล้ายๆแบบนี้ที่ประชาชนเขามีความจำเป็นเร่งด่วนจริงๆเนี่ยเราก็ตัดสินใจได้เลยในขณะนั้น แล้วค่อยมา ชี้แจงปัญหากับผมว่าเป็นอย่างนี้ครับอย่างนี้
ผมขออนุญาตใช้ดุลพินิจในการดำเนินการไปก่อน
ส่วน เรื่องการชำระค่าปรับหรือไงเนี่ย
เดี๋ยวจะติดต่อให้เขามาชำระ
ถ้าไม่ชำระก็จะได้ออกหมาย แจ้งเตือน
เพื่อให้ประชาชนกับตำรวจเนี่ยเข้าใจซึ่งกันและกันก็
สารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูทรหัดใหญ่ก็บอกว่า
เหตุการณ์นี้ยืนยันว่าตำรวจจราจรไม่หวังผลประโยชน์แอบแฝง
ทำไปตามกฎหมายกับผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมาย
ส่วนเหตุผลและความจำเป็นจริงแล้วก็สามารถคุยกันได้
ไม่ได้ต้องการจะปรับอัตราสูงสุด
เพราะบางรายก็ปรับขั้นต่ำหรือแค่ว่ากล่าวตักเตือนก็มี
แล้วก็ขอโทษกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ขอรับผิดชอบในฐานะผู้บังคับบัญชา
และออกคำสั่งให้ตำรวจจราจรนายนี้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัด
ตำรวจจราจรทุกนายไม่อยากจะให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เพียงแต่ต้องการจัดระเบียบจราจรให้ดีที่สุด
ตำรวจชี้แจงมาแบบนี้ค่ะ

บอกว่าถ้าเจอลักษณะแบบนี้
ตำรวจก็อาจจะใช้วิธีการก็คือ
ถ้าคุณจำเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยโอเคได้

หรือไม่ผมรีบขับรถพาไปส่งเลย

คุณก็ต้องถูกเรื่องของการให้การเท็จอะไรพวกนี้นะฮะอ่า
ก็ไม่เป็นไรครับก็จะได้ทำความเข้าใจกันนะฮะ